ส่วนเรื่องการจัดตั้งคอรมอชุดใหม่
ของพลเอกประยุทธ์ที่จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
นะครับล่าสุดพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าการจัดสรร
ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างนั้นจะเป็นไปอย่างมีเอกภาพและจะเรียบร้อยที่สุด

หวังสารต่อนโยบายที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน
จนเกิดวิวาทะผ่านโลกโซเชียล
ระหว่างรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
และหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ร้อนถึงร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
หนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญของพักพลังประชารัฐ

ยืนยันภายในพักมีการพูดคุยในระดับผู้บริหารได้ข้อยุติแล้ว
การที่เอาเรื่องความคิดเห็นส่วนตัวไปออกสู่สาธารณะ
สร้างวัฒกรรมตอบโต้พรรคการเมืองอื่นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
ด้านพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโฆษกภักดิ์ภูมิใจไทยยืนยัน
หัวหน้าพักไม่ได้มีตำแหน่งบริหารในบริษัทตามที่นายธนกรกล่าวหา
พร้อมระบุการออกมาตีกินโจมตีทางการเมืองอย่างนี้
ถือว่าเสียมารยาททางการเมือง
พร้อมแนะจะทำงานร่วมกันควรไว้ใจกัน
ไม่ใช่ออกมาพูดกดดันผ่านหน้าสื่อ
และการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรี
ควรให้ผู้ใหญ่จากสองพักคุยกัน
อย่าทำบรรยากาศให้ประชาชนเบื่อหน่าย
ด้านนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเห็นว่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นสีสันทางการเมือง
สิ่งสำคัญเมื่อเป็นทีมเดียวกันย่อมมีการเจรจาเป็นปกติ
เพราะทั้งประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
รับว่าการเจรจาจบแล้วเป็นบางส่วน

โดยเชื่อว่าในทางการเมืองสุดท้ายก็มีข้อยุติ
พร้อมยืนยันไม่มีรอยร้าวเกิดขึ้นระหว่างกัน

หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ยังย้ำ
ดีลโคต้ารัฐมนตรีเป็นไปตามเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
เชื่อผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ตรวจสอบเฉพาะคุณสมบัติก่อนนำขึ้นทูลเกล้าเท่านั้น
แม้ไม่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนก็ทราบขั้นตอนนี้

เพราะจะไม่ดูเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ
แต่ก็มีกระบวนการในการตรวจสอบคุณสมบัติ
ซึ่งเป็นงานประจำ ที่ทำเนียบอยู่แล้วนะครับ

นายกรัฐมนตรีก็ต้องนำชื่อขึ้นทูลเกล้า
ซึ่งอันนั้นเป็นขั้นตอนปกติที่ผมก็ทราบ

วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงย้ำมติสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
และร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

เป็นดุลพินิษฐ์ของนายกรัฐมนตรี
ที่จะพิจารณาตามความเหมาะสม
ขณะที่นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์

หลังถูกสมาชิกกลุ่มสิบพักเททิ้ง

ยืนยันที่แถลงจุดยืนก่อนหน้านี้

และตัวเองยังเป็นกำลังหลักของสิบพักแน่นอน
ส่วนโคต้ารัฐมนตรีเชื่อมั่นว่า

โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน